มิติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์ภาพรวม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัคซีนโควิด
แต่ว่าโควิดสะกิดทุกหย่อมยากจริง
อย่างลุงตู่เองลุงตู่เนี่ยถือว่าโล่งแล้ว
ลุงตู่คือท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาโล่งรอด ครับ
เพราะก่อนหน้านั้นไปตรวจพบว่าตัวท่านผลออกมาเป็นลบ
เป็นลบเพราะอะไรพบว่าแม่บ้านเนี่ยติดโควิดฮะ
แม่บ้านที่ไหนแม่บ้านรัฐสภาอ้าว

ลุงตู่อยู่รัฐสภาในช่วงวันสัปดาห์ก่อน
ประชุมงบ อ๋อไปประชุมงบสองเรื่องเลยนะ
ไปทั้งประชุมงบประมาณรายจ่ายด้วย
แล้วเป็นพรกรกู้เงิน ห้าแสนล้านด้วย ค่ะ
ระหว่างนั้นเองฮะที่มีข่าวว่าแม่บ้านที่รัฐสภาติดโควิดฮะ

ใหญ่โตมโหลานขนาดไหน

เอาให้ดูก่อนว่าลุงตู่เนี่ยยังดี

เพราะก่อนหน้านั้นท่านไปที่รัฐสภา
แจงเงินกู้ห้าแสนล้าน
อันนี้เป็นภาพประชุมคอรมอ ประชุมคอรมอ

เขาก็จะมีห้องรับรองคณะรัฐมนตรี

นายกนายกไม่ได้ขึ้นไปชี้แจง

หลังจากที่ลุงตู่ไปแจงเรื่องพรกกู้เงินห้าแสนล้านเรียบร้อยแล้ว
ทางรัฐสภาขอแจ้งข่าวดี

เฮ้ยข่าวดีเหรอ แจ็คพอตดิ แจ็คพอตเลย
แล้วใครอยู่บ้างลุงตู่ก็อยู่ด้วย
ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงจำเป็นต้องมีการสวอป
แห่เข้าไปให้สุดไปถึงปลายสมอง

ผลออกมาเป็นลบหลังพบแม่บ้านสภาติดโควิดท่านไม่ติด
ไอ้รถดมไวที่ให้หมาตรวจตรวจยังไม่ได้

ถ้าหากมาเนี่ยท่านต้องกางแขน
เอาสำลียัดใต้วงแขนยังไม่ต้องถึงขั้นนั้น

ถือว่าท่านไม่ติดโควิดปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องได้ครับ
ส่วนท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหมอหนู
อนุทินชาญวิรากูลหมอหนูว่าไง
หมอหนูเผยว่าวัคซีนแอสต้าล้านห้ามาแน่
แล้วมาแล้วและเตรียมแจกจ่ายในสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป
หมอนุบอกจริงๆ เมื่อวานเนี้ยเมื่อวานคือ สิบแปด ใช่ไหมสิบแปด

รับมอบวัคซีนอย่างเป็นทางการจากแอสต้าเซเนก้ามาอีกหนึ่งล้านโดสฮะ
ดังนั้นจะมีวัคซีนแอสต้าเซเนก้าที่มีอยู่แล้ว
รวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนโดส
กำลังกระจายไปยังพิกัดต่างทั่วประเทศไทยครับ
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีต้องชมข่าวนี้ต่อ
เพราะอะไรเราคือประเทศไทย
จะมีการทดลองวัคซีนครั้งแรกของโลก
ทดลองอะไรฉีดวัคซีนสลับกัน
เราจะมีสองยี่ห้อนี้ประเทศเรามีแอสตราเซเนกากับซิโนแวคนะฮะ
หมอยงศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์
เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
จะมีการทดลองทดลองคือคนนึงเนี่ยสองกลุ่ม
กลุ่มก็คือฉีดแอสต้าก่อนตามด้วยซิโนแวค
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือซีโนแวคก่อนและตามด้วยแอสตรา

สองกลุ่ม และพูดเพื่ออะไรเพื่อรับอาสาสมัคร ค่ะ
คุณปุ้ยคุณก๊อฟเชิญได้เลย พี่ต้นก็เชิญได้นะคะ
เอาไม่น่าเอ่ยชื่อกลับมาได้ไงเรา
แต่หมอยงบอกว่าถ้าหากใครไม่กล้าไม่เป็นไร
ตอนนี้หลังจากประกาศไปเมื่อวานนะคนเพียบเลย

คือตัวเขาเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้วัคซีนตามระบบ
หมอพร้อมหมอไม่พร้อมหมอพร้อมวัคซีนไม่พร้อม
ดังนั้นขออาสาเป็นคนทดลองได้ไหม

ฉีดสองแบบเพื่ออะไรเพื่อตรวจสอบผลข้างเคียง
หนึ่งนะตรวจสอบผลข้างเคียงว่าฉีดอันนี้ก่อน

หรือแล้วก็ตรวจสอบว่ามีภูมิต้านทานเกิดขึ้นไหม
ดังนั้นหากใครอยากได้หากใครอยากได้ไปได้เลย
ก่อนอันนี้เขามีบอกว่าซีโนแวคสองเข็มแล้วภูมิมันไม่ขึ้นเนอะ
ต่างประเทศเขาเคยทำมาแล้วนะแต่ต่างประเทศเขาทำเป็นสายพันธุ์เดียวกัน
ต่างประเทศก็คือฉีดแอสต้าซึ่งเป็นของยุโรป

แต่คราวนี้เราข้ามทวีปฮะฉีดยุโรปกับฉีดของจีน
คือทั้งตะวันตกกับออกผสมกัน

นี่คือสถานการณ์โควิดรับอาสานะหมอยงรับอาสา
ใครอยากจะไปเป็นอาสาสมัครเนี่ย
ก็ไปที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ครับ
เรื่องของเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดเรามีรายงานนะฮะ

เมื่อวานนี้โฆษกสบคก็มีการออกมาแถลงอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
มาตรการกิจกรรมต่างก็จะมีการผ่อนคลายกันมากขึ้น
เริ่มตั้งแต่วันจันนี้เป็นต้นไปอย่างเราผู้ประกาศข่าว
เป็นไงนะ จะได้เห็นโฉมหน้าอันหล่อของพี่ต้นแล้วนะคะ
ไม่ต้องปิดแมส ผมอยากจะคุมไปทั้งปีเลย

จะได้เห็นหน้าหล่อของก๊อฟแล้วนะครับ
เพราะคาดว่าวันจันนี้เราจะได้ถอดแมสอ่านข่าวกันแล้ว
แต่ว่าก็ต้องเว้นระยะห่างมีฉากกั้นเนอะ
ใช่ค่ะมาตรการต่างยังคงอยู่นะคะ
ระยะห่างทางสังคมเรายังต้องมีนะคะ
นี่ค่ะนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคนะคะ
เมื่อวานนะคะก็มีการแถลงปรับมาตรการผ่อนคลายกันมากขึ้น

เขามีการเชิญหลากหลายหน่วยงานค่ะ
มานั่งระดมเบรนสตอมกันนะคะ
คิดร่วมกันว่าถ้าเกิดว่าผ่อนคลายจะเกิดอะไรขึ้น
ทำลักษณะคือเป็นซีเนริโอออกมาเลยนะคะ
ว่าแผนผ่อนคลายจะเป็นอย่างไร
ก็เชิญทั้งผู้ประกอบการประชาชนมีการปรับพื้นที่โซนสีใหม่นะคะ
กิจกรรมมาตรการก็จะเป็นไปตามโซนสี
เริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้
แต่ทุกโซนสียังจำเป็นอันนี้จำเป็นดอกจันทร์เลยนะคะ
ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้า
เมื่อออกจากเคหสถานออกจากบ้าน
ไปในพื้นที่สาธารณะท่านยังคงต้องสวมใส่
พื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดสีแดงเข้มก่อนนะคะ
มีสี่จังหวัดด้วยกันประกอบด้วย
เมืองหลวงของเรากรุงเทพมหานคร
แล้วก็ปริมณฑลคือนนทบุรีปฐุมธานี
และอีกหนึ่งจังหวัดก็คือสมุทรปราการนะคะ
กิจกรรมทำยังไงได้บ้างเรื่องของการรวมตัวก่อนหน้านี้
ห้ามรวมตัวเกินยี่สิบคนใช่ไหมคะก็จะมีผ่อนคลายมากขึ้น
สีแดงเข้มค่ะก็ห้ามจัดกิจกรรมที่รวมตัวกันมากกว่าห้าสิบคน
จากเดิมยี่สิบคนได้เพิ่มขึ้นไปนะคะ
ร้านอาหารเปิดได้ไม่เกินห้าทุ่ม
งดจำหน่าย และดื่มสุราแอลกอฮอลยังงดอยู่นะคะ
งดค่ะทุกโซนสีเลยนะคะ
กรณีมีเครื่องปรับอากาศให้เว้นระยะห่างทางสังคม

เมื่อก่อนท่านอาจจะรับคนรับลูกค้าร้อยคนท่านก็เหลือห้าสิบคน
สี่คนก็นั่งสองคนได้ อ่าถูกต้องค่ะห้างนะคะเปิดได้ไม่เกินสามทุ่มยังห้ามใช้
สถานศึกษาส่วนสถานที่เล่นกีฬาให้ปิดนะคะพวกจิมต่างๆเนี่ยยังเปิดไปได้นะคะสำหรับ
สีแดงเข้มนะคะยกเว้นสถานที่เล่นกีฬากลางแจ้ง
ลักษณะคือโอเพ่นแอร์ลักษณะที่มีอากาศถ่ายเท
เปิดได้ค่ะแต่ต้องไม่เกินสามทุ่ม
ส่วนเรื่องการแข่งขันจัดได้ไหมจัดได้
แต่ใครจะไปดูดท่านลาเพราะยังห้าม
คุณผู้ชมเข้าไปดูนะฮะ เป็นผู้ชมทิพย์ไปก่อน
ส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงค่ะมีทั้งหมดสิบเอ็ดจังหวัด
ดูตามกราฟิกหน้าจอไปด้วยนะคะสำรวจตรวจสอบไปพร้อมกันว่า
จังหวัดท่านอยู่โซนสีอะไรและมาตรการผ่อนคลายเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
เอ็ด จังหวัดสีแดงประกอบด้วยจังหวัดฉะเชิงเทรา
ชนบุรีตรังนครปฐมปัตตานีเพชรบุรีสงขลาสมุทรสาคร
สระบุรียะลาและนราธิวาสนะคะกลุ่มจังหวัดสีแดง
ห้ามจัดกิจกรรมที่มีคนไปรวมตัวมากกว่าหนึ่งร้อยคนอันนี้ผ่อนคลายมากขึ้น
ร้านอาหารเปิดได้ไม่เกินห้าทุ่มแต่ยังคงงดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
ห้างสรรพสินค้าเปิดได้ตามปกติเปิดปิดตามปกติเลย
ใช้สถานศึกษาได้โดยต้องขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดของท่าน
ส่วนสถานที่เล่นกีฬาเปิดทุกประเภทไม่เกินสามทุ่ม
การแข่งขันจัดได้แต่ต้องมีการจำกัดคนที่เข้าไปดูนะคะ
พื้นที่ควบคุมสีส้มอันนี้สีส้มและเก้าจังหวัดด้วยกัน
จันทบุรี นครศรีธรรมราช ประจวบคีรีขันธ์ พระนครศรีอยุธยา ระนอง ระยอง ราชบุรี สระแก้ว และสมุทรสงครามนะคะ
ห้ามจัดกิจกรรมที่มีคนรวมกลุ่มมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนอันนี้ผ่อนคลายมากขึ้นนะฮะ
ร้านอาหารเปิดได้ตามปกติงดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลเหมือนเดิมค่ะ
ส่วนห้างสรรพสินค้าสถานศึกษาเปิดได้ตามปกติเลยนะคะ
และพื้นที่เฝ้าระวังสูงก็คือสีเหลืองอันนี้มีห้าสิบสามจังหวัดที่เหลือนะคะ

ระยะห่างทางสังคมสวมใส่หน้ากากอนามัยพกเจลแอลกอฮอลล้างมือต่างนะคะ
ร้านอาหารเปิดได้ตามปกติค่ะรวมถึงจำหน่ายและนั่งดื่มสุราในร้านอาหารได้แล้วนะคะ
ห้ามจัดกิจกรรมเกินสองร้อยคนส่วนห้างสรรพสินค้าสถานศึกษาเปิดได้ตามปกติเช่นเดียวกันนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมอันนี้แหละที่หลายคนโดยเฉพาะบรรดาดารานักแสดงต่าง
สบคมีการพิจารณาผ่อนคลายให้มีการถ่ายทำรายการโทรทัศน์
ให้มีผู้เข้าร่วมได้ไม่เกินห้าสิบคน

ยกเว้นไม่ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยบางช่วงเวลาเช่นนักแสดงที่เข้าฉากละคร
รายการประกวดร้องเพลงเฉพาะผู้ร่วมประกวดนะคะ
รายการเกมโชว์ที่มีผู้ร่วมรายการครั้งละหนึ่งคน
ผู้ประกาศข่าวอย่างเราก็สามารถถอดแมสอ่านข่าวได้แล้ว
ระยะห่างไม่น้อยกว่าสองเมตรหรือตามความเหมาะสม
เพราะฉะนั้นน่าจะแน่นอนแล้วนะวันจันนี้คือยี่สิบเอ็ดมิถุนายน
เราจะได้ถอดแมสอ่านข่าวกันแล้วเสียงดังฟังชัดมากขึ้น
จริงคุณปุ้ยเขาทาปากแดงรอตั้งแต่วันนี้แล้ว
ใช่ค่ะปากไม่แดงไม่มีแรงอ่านข่าว เอาโควิดต้อง